ที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
นำประชาชนนำมวลชนไปนับหมื่นไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิและก็ดอนเมือง

แล้วก็คดีทางแพ่งก็ให้ สิบสาม แก่นำชดใช้เงินค่าเสียหาย ห้าร้อย กว่าล้านบาท
แก่นำบางคนบอกไม่มีไม่หนีไม่

เพราะทั้งหมดทำเพื่อประเทศชาตินะครับ
วันนี้คุณสุภาพขี้ขจายจะมาขีดเส้นใต้เมืองไทยในเรื่องนี้กันนะครับ

มีคนสนใจเรื่องนี้เยอะครับว่าแล้วจะยังไงต่อ
ย้ำอีกทีนึงว่าที่คุณบุ๊กพูดถึงเมื่อกี้เป็นคดีแพ่งนะครับ
ส่วนคดีอาญาเนี่ย ยังสืบพยานกันไม่เสร็จ
คดีแพ่งเนี่ยเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วก็คือว่า
สารอุทธรณ์ตัดสินเหมือนสารชั้นต้น
แล้วไปร้องที่สารดีกา

สารดีกายกคำร้องก็แปลว่าจบ

จบก็คือว่าให้แกนนำพันธมิตรทั้งสิบสามคนเนี่ย
ต้องร่วมกันชำระเงินให้แก่ฝ่ายที่เสียหาย
ฝ่ายที่เสียหายก็คือการท่าทอท.
ทั้งหมดเนี่ยตัวเลขเอากลมนะ ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้าน
ล้านเนี่ยทหารกันสิบสามคน
ตกคนละประมาณสี่สิบล้านกว่าบาท
แต่ถ้าบวกดอกเบี้ยเข้าไปด้วย
วกดอกเบี้ยเข้าไปด้วยเนี่ย ตัวเลขจะถึงเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ล้าน
เอาสิบสามหารเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ล้านจะได้คนละ
จะต้องจ่ายคนละห้าสิบเจ็ดล้านบาท
ส่วนคดีอาญาเนี่ยอย่างที่บอก ต้องรอ
เรื่องนี้มีคนสนใจกันมากแต่ว่าระยะเวลาผ่านมานาน
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเดือนพฤศจิกาธันวาห้าหนึ่ง

เพื่อให้เห็นภาพชัดอีกทีหนึ่งว่าสิบสามคนเนี่ย

คนเป็นใครบ้างก็มีตั้งแต่พลตรีจำลองศรีเมือง

คุณพิพบทงชัยคุณสุริยสัยกตศิลา

คุณชัยวัดสินสุวงศ์คุณสมเกียจพงภัยบูล
คุณอมรอมรรัตนานนท์ คุณณรัญยูหรือสรัญยูวงกระจ่าง
คุณสำรานรอดเพชรคุณสิริชัยไม้งาม
คุณมารีรัฐแก้วกาและคุณเทิดภูมิใจดี
ฉะนั้นเมื่อเรื่องนี้เดินทางมาถึงอย่างนี้
ประชาชนก็อยากรู้ว่าแล้วจะยังไงต่อ

คำตอบดูทีละฝ่ายนะครับไล่ไปดูฝ่ายอัยการสูงสุดก่อน
เพราะอายการสูงสุดเป็นเจ้าของเรื่องที่จะต้องฟ้องนำฟ้องศาล
คุณโกศลวัฒน์ อินทุจันยงรองโฆษกอัยการสูงสุดบอกอย่างนี้

สืบทรัพย์เนี่ยทางอายการจะช่วยสืบทรัพย์โดยออกหนังสือสอบถามเรื่องทรัพย์ไปไหน

ถามไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถามไปเรื่องการถือหุ้น
ถามไปเรื่องบัญชีเงินฝากที่ดิน

เมื่อสืบทรัพย์และได้ความว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนก็จะแจ้งให้การท่าเจ้าของเรื่องเนี่ย
นำเจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดทรัพย์ลูกหนี้
ตามคำพิพากษาของสารที่ออกบังคับไว้
ซึ่งทรัพย์ที่ยึดได้จะต้องนำมาขายทอดตลาด

ถ้าชำระแล้วยังไม่พอจะทำยังไงต่อ
อายการก็จะดำเนินการตามหน้าที่คือแจ้งคู่ความ
ถ้าทอทมีหนังสือมาขอให้ฟ้องคดีล้มละลายต่อ
ทางสำนักงานอายการสูงสุด
ก็จะมีกองคดีล้มละลายสำหรับฟ้องคดีล้มละลายต่อ

ถ้าเขายักย้ายถ่ายเททรัพย์สมบัติที่มีอยู่
คนอื่น แล้วจะทำยังไง

ถ้าหากเกิดกรณีเช่นนี้
สำนักงานอายการฝ่ายการบังคับคดี
คงจะต้องนำเสนอผู้บังคับบัญชา

เพื่อพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่ต่อไป

ทีนี้เรื่องนี้
กรมบังคับคดีว่ายังไง

คนที่เห็นในภาพนี้ออกมาอธิบายคือ
คุณรื่นวดีสุวรรณมงคล

ในส่วนของกรมบังคับคดีเนี่ย
มอบหมายให้ผู้สำนักงาน
ให้ผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครหนึ่ง

ทอทได้ยื่นคำร้อง
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการบังคับคดีมาหรือยัง
แล้วคาดว่าวันนี้วันที่แปด
มกราเนี่ยจะทราบผล
ทั้งนี้ขั้นตอนกำลังอยู่ระหว่างการสืบทรัพย์
ซึ่งทางอายการเข้ามาช่วยดำเนินการ

เนื่องจากว่าที่อายการเข้ามาดำเนินการ
เพราะว่าการท่าเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐ

เมื่อทางการท่านำรายการทรัพย์ที่มีการสืบทราบได้ว่า
มีทรัพย์สินอะไรบ้างที่ได้มาจากจำเลย
กรมบังคับคดีก็ชำทำหน้าที่

ทีนี้ที่น่าสนใจตรงนี้

อย่างเช่นคุณสุริยสัยกตาศิลา
ที่รับเงินเดือนจากมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่เนี่ย
ถ้าหากเงินเดือนก็จะแจ้งธนาคารเพื่อขออายัดเงิน
แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์
ตรวจสอบเป็นชื่อของบุคคลที่เกี่ยวข้องจริง
ก็ทำหนังสือแจ้งการบังคับคดี
ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับสืบทรัพย์เนี่ย
กรมบังคับคดีทำหนังสือเพียงออกหนังสือ ยึดและอายัดจำเลย

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสืบทรัพย์
เป็นหน้าที่ของโจทย์และอายการ
ถ้าหากพบว่าทรัพย์สินใดบ้างที่เป็นของจำเลย
ก็ให้แจ้งมาที่กรมบังคับคดี
เพื่อดำเนินการยึดอายัดตามคำสั่งสาร
แล้วอธิบดีก็บอกว่าคดีดังกล่าวเนี่ย มีอายุความในการติดตามทรัพย์สิบปีครับ
เพื่อนำทรัพย์มาชดใช้หนี้ ตามคำพิพากษาของศาล
นี่ทางฝ่ายอธิบดี
ฝ่ายของผู้เสียหาย คือทอทและการท่าอากาศยานเนี่ย
คุณชนะลัยฉายากุล รองกรรมการผู้อำนวยการของการท่า
บอกว่าวันนี้เหมือนกันวันที่แปดเนี่ย
การถ้าจะหารือกับอายการโดยจะมีสองวิธี ที่จะดำเนินการในช่วงนี้

ไปชี้ทรัพย์หรือพยายามสืบหาหลักทรัพย์ของจำเลย
ซึ่งมีแนวทางว่าการท่าจะเป็นผู้สืบหาหลักทรัพย์เอง
หรือขอให้เอกชนนำสืบทรัพย์ก็ได้
เพื่อจะนำมายึดขายทอดตลาด
และหากมีการสืบแล้วพบว่า ไม่มีหลักทรัพย์ที่เป็นชิ้นเป็นอัน
แล้วจะทำยังไงอันนี้ต้องฟ้องล้มละลายตามระเบียบ
โดยในขั้นตอนการสืบหาหลักทรัพย์นี้มีระยะเวลาสิบปี
อันนี้ก็ตรงกันกับที่อธิบดีกรมบังคับคดีว่า
คุณชนาลัยบอกว่าช่วงเวลานี้คงต้องสืบหาหลักทรัพย์ไปก่อน
แต่ว่าหลักทรัพย์หาไม่ได้ก็คงต้องฟ้องล้มละลาย
แต่รายละเอียดยังไม่แน่นอนว่าการท่าจะสืบหาหลักทรัพย์เองหรือไม่
ต้องขอคุยกับอายการก่อนในวันที่แปด คือวันนี้
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้มาดูฝ่ายจำเลย

ต้องฟังคุณสุวัสดิ์อภัยพักษ์ซึ่งเป็นรับเป็นทนายความของฝ่ายจำเลย
คุณสุวัสดิ์อภัยพักษ์คนที่เห็นในรูปเนี่ย
บอกว่าโดยขั้นตอนนี้เป็นอำนาจของฝ่ายโจทย์ เจ้าหนี้
ส่วนจำเลยลูกหนี้ไม่มีอำนาจต่อรองการบังคับคดี
ซึ่งฝ่ายจำเลยก็ไม่มีทรัพย์สินเพียงพอในการชำระค่าเสียหายตามคำพิพากษาถึงที่สุดดังกล่าว
ตามขั้นตอนจำเลยลูกหนี้คงไม่ต้องแจ้งอะไรเพราะว่าไม่มีสินทรัพย์สินมาชำระได้
ทีนี้ คุณสุวัสดิ์บอกว่าโดยทางฝ่ายโจทย์เจ้าหนี้ก็จะติดตามตรวจสอบดูทรัพย์สินของจำเลยว่า
แต่ละรายแต่ละรายเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้าง เพียงพอชำระหนี้ยังไงไหม
ถ้าหากมีทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่จะนำมาขายทอดตลาด ก็จะดำเนินการยึดหรืออายัดมาประกาศขายทอดตลาด
เพื่อชำระหนี้ตามคำพิพากษา แล้วก็บอกตรงกันว่าการติดตามหาหลักทรัพย์สินมาบังคับคดีจะมีเวลาดำเนินการสิบปี
แต่ว่า ถ้าระหว่างนี้การตรวจสอบชัดเจนว่า จำเลยที่เป็นลูกหนี้ ไม่มีทรัพย์สินที่มีมูลค่าจะนำมาขายทอดตลาดชำระหนี้ได้
โจทก์ก็จะยื่นฟ้องคดีล้มละลายต่อศาลในระยะเวลา ต่อศาลล้มละลายกลาง ขอให้จำเลยที่มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินนั้นตกเป็นบุคคลล้มละลาย
โดยระหว่างขั้นตอนเหล่านี้จำเลยทำได้เพียงว่าหากมีการบังคับคดีไม่ชอบ จึงจะยื่นคัดค้านได้
ท่านเห็นไหมฮะฟังทุกฝ่ายแล้วนี่คือทิศทาง จากนี้ไปว่าคดีนี้จะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่ามีคนสนใจกันเยอะนี่เป็นคดีตัวอย่างนะครับ
เป็นคดีตัวอย่างว่าการชุมนุมทางการเมือง แล้วก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ย ต้องเจออย่างนี้
ในอดีต สิบสี่ ตุลา มีการทุบป้อมทุบ เสาสัญญาณไฟอะไรต่ออะไรทรัพย์สินเสียหายเยอะ
แต่ว่า ตอนนั้น ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายที่ที่กระทำ
ตุลาก็ใกล้เคียงกัน
แต่ว่าพอมาถึงเรื่องนี้ แน่นอนครับ
ในการชุมนุมเนี่ย ฝ่ายผู้ที่เป็นจำเลยในขณะนี้
ตอนนั้นเขาคิดอย่างเดียวว่า จะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะ
เพราะการได้ชัยชนะนั้นเป็นประโยชน์ของประเทศชาติ
เขาทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสังคมถ้าต่อสู้ชนะ
เขาบอกว่าประเทศชาติจะดีขึ้น
ปัญหาที่เกิดขึ้นในชาติก็จะแก้ไขได้
พูดง่ายก็คือว่า เขาอ้างว่า เขารักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
คนที่ไปร่วมชุมนุม คนที่ไปร่วมชุมนุม ก็มีอุดมการณ์ตรงกัน
ก็คือว่าต้องสนับสนุนเพราะว่าเขาทำเพื่อประเทศชาติ
แต่ว่าสุดท้ายพอสารตัดสินอย่างนี้
นี่คดีแพ่งนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าคดีอาญาเนี่ย
ยังต้องรออยู่คดีอาญาเนี่ยทั้งผู้นำและผู้ตามทั้งหมดเก้าสิบแปดคน
แต่ว่าคดีแพ่งเนี่ยมาถึงที่สุดแล้วคดีอาญารอสืบพยานโจทย์ต่อ
ฉะนั้นจะเห็นว่าถึงแม้จะอ้างว่าต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
เพื่อให้ประเทศดีขึ้น เพื่อให้สังคมดีขึ้น
ในเรื่องของการเมืองแต่ว่าถึงสุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้
นี่เป็นคดีตัวอย่างว่าสารมีแนวทางอย่างนี้
และจะตามมาอีกหลายคดีครับ ปัญหาก็คือว่า จะทำยังไงกันต่อ
ถ้าการฟ้องล้มละลายเดี๋ยวนี้เขาก็บอกว่าสามปี ก็กลับมาเหมือนเดิม
ขั้นตอนที่จะดำเนินการจากนี้ไปในส่วนของอายการ
ในส่วนของกรมบังคับคดีในส่วนของการท่า
เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามเพราะนี่คือคดีตัวอย่างจริงครับ

ขอบคุณนะครับวันนี้ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ไว้

ท้ายที่สุดก็ออกมาเป็นแบบนี้แต่ต้องดูนะฮะ
แก่นำเขาก็บอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะฮะ
และทั้งหมดทำเพื่อประเทศชาติอย่างที่อาจารย์สุภาพได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ